เอาล่ะ จัดของหวานไปแล้วดิฉันก็ยังมีเมนูอาหารอีสานรสแซ่บมาฝากกันอยู่นะคะเพราะว่าเผื่อว่าแบบอยากหาอะไรกินที่มันแบบ ซีดนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม ใช่รสจัดจ้าน
อีกร้านหนึ่งที่กระเด็ดไม่แพ้กันก็คือร้านครกไม้ไทยลาวไปทานกันเลยค่ะ
มาต่อกันกับร้านที่สองกันบ้าง ร้านนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านอาหารอีสานขนาดแท้
และดั้งเดิมต้นฉบับความสำเร็จของการนำครัวพื้นถิ่นมาสู่เมืองกรุง
ครกไม้ไทยลาวร้านนี้เลยค่ะ
ค่ะ คงไม้ไทยลาวก็เปิดมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วค่ะ
เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านทั้งหมดที่หาทานยากค่ะ
รสชาติก็จะเป็นเหมือนเราได้กลับไปที่ต่างจังหวัดไปทานอาหารที่ต่างจังหวัดอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างก็คือเอามาจากจังหวัดในภาคอีสานนะคะ
เกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยค่ะ
จากบ้านทุ่งสู่ครัวคกไม้ไทยลาว
ทำให้เมนูที่ร้านนี้มีความเด็ดความแปลกความแซ่บแบบที่หากินที่ไหนไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหมกรังพึ่งเมนูปรุงง่ายแต่ไม่ได้หากินง่าย
เพราะว่าเขาต้องคัดรังพึ่งอ่อนอย่างดีมาหมกหรือย่างด้วยไฟอ่อน
จนสุกทั่ว เสิร์ฟพร้อมกับเกลือป่น แค่นี้ก็ฟินแล้วล่ะค่ะ
ใครชอบเมนูหอยต้องมาลองเมนูนี้เลยหอยโข่งลวกจิ้ม
ที่ทางร้านคัดสรรหอยโข่งแม่น้ำตัวใหญ่มาลวกให้สุกหวานกำลังดี
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสจัดแบบอีสานแท้ เมนูนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ยังมีเมนูที่ถูกใจทุกเพศทุกวัยอย่างข้าวจี่
ที่หากไม่ได้ไปอีสานรับรองว่าไม่ได้กินแน่นอน
สุดยอดของเมนูเด็ดต้นตำรับอีสานแท้ต้องยกให้สองจานเด่นนี้เลยล่ะค่ะ
สำหรับปลาหมอเผาเกลือที่คัดสรรปลาหมอตัวโตมาคลุกเกลือเผาไฟ
หอมกลิ่นไหม้อ่อนๆจากเกล็ดปลาหมอกินคู่กันกับยำไข่ผำน้ำ
เมนูพื้นบ้านที่ได้ประโยชน์จากพืชที่อุดมไปด้วยวิตามิน รับรองว่าฟินจะลืมไม่ลงแน่นอนค่ะ
หรือใครที่อยากจะลองลิ้มชิมรสชาติแท้ๆของแมงดานาตัวจัมโบที่มีไข่อัดแน่นเต็มตัว
ก็ไปลองลิ้มชิมรสได้เลยที่ร้านครกไม้มีเสิร์ฟตลอดปีค่ะ ครกไม้ไทยลาวนะคะ
ก็มีทั้งหมด สอง สาขานะคะ สาขาหนึ่งที่ที่อยู่ตรงนี้ก็คือในซอยลาดปลาเค้า ยี่สิบสี่ นะคะ
เข้ามาในซอยนิดเดียว ร้านก็จะอยู่ขวามือค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นสาขาคกไม้ไทยลาวสาขาสองนะคะ
อยู่ในซอยมายาลาบหรือว่าเข้าทาง ซอยรามอินทราสิบสี่ ก็ได้ค่ะ เข้ามาประมาณกลางซอยร้านครกไม้ไทยลาวจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และนี่ก็คือสองร้านอาหารพื้นถิ่นกินกลางกรุง ตอนอาหารอีสาน ที่เรารวบรวมความแซ่บมาแนะนำให้คุณผู้ชมในวันนี้
ครั้งหน้าเราจะพาไปตะลุยกินอาหารพื้นถิ่นที่ไหนอีกบ้าง อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ร้านอีสานส้มตำยำแซ่บแบบนี้มันมีอยู่ทั่วกรุงเทพนะจริง ทั่วประเทศ ทั่วประเทศ
ไม่ใช่แค่ ภาคอีสานมีเยอะ นะ ตอน ดิฉันไปใต้ไปสงขลาไปอะไรเงี้ย อาหารอีสานก็เยอะมาก เออ ครับค่ะ อืม
เอามาเสนอให้กับคุณผู้ชมเนี่ยจริงเพราะว่าเรานำเสนอเรื่องของภาคเหนือไปแล้วใช่ไหมที่อยู่ในกรุงเทพ

ร้านอร่อยก็มีเยอะ ไปหากินที่ไหนมีบ้างตระเวนกินกันไปนะคะ
เพราะคนอีสานอยู่กันแบบหลายพื้นที่
เรานำเสนอร้านอาหารที่มันค่อนข้างไกล
มันก็จะไปไม่ได้บางคนดูอยู่ในกรุงเทพ
ก็เลยนำร้านอาหารพื้นเมืองแต่ละภาค
ที่อยู่ในกรุงเทพมาฝากคุณผู้ชมด้วย